ไปดูเหตุความไม่สงบที่เกิดขึ้นที่ภาคใต้กันหน่อยนะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะมีเหตุซุ่มยิงเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยครูนะคะ
ทำให้มีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสองนายค่ะ
หลังจากนั้นไม่พอมีเหตุระเบิดเกิดซ้ำอีก
คราวนี้มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตหนึ่งนายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกสี่นายนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านบางทะเลเก่าในอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีนะคะ
สำหรับความคืบหน้าล่าสุดค่ะ
ช่วงเที่ยงวันนี้นายสมนึกพรมเขียวรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี
เยี่ยมผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีจำนวนสี่นายนะคะ
เป็นนายทหารสังกัดชุดปฏิบัติการร่วมหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม

หลังจากที่ต้องได้รับบาดเจ็บแล้วก็สูญเสียเพื่อนร่วมอาชีพในเหตุการณ์ครั้งนี้ไป
ร้อยตรีธงพักสุภกรวัช
หนึ่งในทหารที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเขาบอกว่า
ตัวเขาเป็นคนแรกที่เข้าไปเคลียร์พื้นที่
แล้วก็ติดตามเส้นทางคนร้ายที่หลบหนี
ข้างทางเนี่ยเป็นพื้นย่าดินชุ่ม
คนที่เดินนำหน้าก็เห็นรอยเท้าคนร้ายก็เลยเอาไม้มาปักไว้ค่ะ
แล้วตรงที่คนร้ายยิงเนี่ยพบวัตถุคล้ายกับกระเดือง
เลยรีบเอากิ่งไม้ทับเอาไว้สงสัยว่าน่าจะมีระเบิด
ก็รีบบอกกับเจ้าหน้าที่คนอื่นว่าให้ระวังตัวด้วย

จังหวะเดินกลับเนี่ยแหละค่ะมันเกิดระเบิดขึ้นมาทันทีเลย
ซึ่งช่วงชุลมุนนั้นเนี่ยตัวเขาก็อยู่กับอาสาสมัครทหารพรานอัธนรงค
ที่เสียชีวิตจนวินาทีสุดท้ายเลย
เขาบอกตอนนั้นเนี่ยมองอะไรแทบไม่เห็นเลยนะคะ
ก็ต้องใช้มือคอยคลำทางออกมา
เจ้าหน้าที่คนอื่นมาช่วยเหลือแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกมานะเดชาวริศผู้กำกับการสพสายบุรีบอกว่า
คนร้ายกลุ่มนี้ก็น่าจะเป็นชุดเดิมชุดเดียวกับที่เคยก่อเหตุในพื้นที่
ก็คือกลุ่มของนายอับดุลเลาะมูดอแล้วก็นายยาการิยาบาโง
ซึ่งเป็นแก่นำระดับปฏิบัติการที่มีหมายจับอยู่หลายคดี
เพราะว่าพบว่ากลุ่มคนร้ายเนี่ยนอกจากซุ่มยิงและลอบวางระเบิดแล้ว
ยังมีการโปรยตะปูเรือใบปิดเส้นทางไม่ให้เจ้าหน้าที่ติดตามด้วยนะคะ
เชื่อว่าคนร้ายน่าจะมีการวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว
แล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่
พอสบโอกาสก็เลยก่อเหตุแบบนี้ค่ะ